ทางผู้ว่าสมุทรสาครมีการโพสต์ออกมานะฮะ
ถึงเรื่องของการโยกการย้ายในตำแหน่งผู้ว่า
ว่ารับมือกับสมุทรสาครแทบไม่ไหวแล้ว

หรือว่าจะลาออกก่อนวัยเกษียณนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปดักเลยอยู่ตรงนี้ฮะ
นี่ครับผู้ว่าลงจากรถ
นี่พี่อพปรเขาก็รายงาน
สวัสดีครับผมเนี่ยนะครับ
วันนี้นะครับผมทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ

แล้วเราก็จะจ่อไมค์ถามผู้ว่าไงคุณ
นี่นักข่าวไปเจาะไมค์ถามผู้ว่าปู
ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ถามถึงกรณีว่าท่านจะลาออกอยู่หรือเปล่า
ท่านตัดสินใจอย่างไรนะครับ
คือผู้ว่าก็เปิดใจกับนักข่าวของเรา
บอกว่าผมไม่ขอพูดถึงได้ไหม

ค่ะ ผมไม่ขอพูดถึงนะนะฮะเพราะได้มีการชี้แจงไปแล้ว

เพราะว่ายังคิดกันอยู่กับทางกระทรวงสาธารณสุขเลย
ว่าตอนนี้ตัวเลขที่จังหวัดเรามันยังสูงอยู่
แล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน

จะทำยังไงให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดลดต่ำลงนะครับ
ส่วนเรื่องส่วนตัวขอของของผมเนี่ย
อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะทำได้แค่ไหนก็จะชี้แจงไป
ถ้าเกิดพูดแบบนี้คือแปลว่าก็ยืนยันว่าลาออก

ยังเหลือเวลาอีกเป็นเดือนยังไม่ตัดสินใจนะครับ
ถ้ามีคำสั่งโยกคำสั่งย้ายอะไรก็ว่ากันไป
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตให้มาว่ากันอีกทีนะครับ
แต่ตอนนี้จะพยายามทำอะไรให้ทำให้ดีที่สุดก่อน
คิดว่าผมยังเป็นประโยชน์ต่อราชการได้อยู่นะครับ
ผมยืนยันกับชาวสมุทรสาครว่าผมยังไม่ท้อ

ผมเหนื่อยและยอมแพ้กับเรื่องสุขภาพของผมเอง
ไม่ได้ยอมแพ้กับปัญหาโควิดในจังหวัด
ปัญหาโควิดในจังหวัดต้องสู้ต่อ
ฟังเสียงผู้ว่าดีกว่าและให้คุณตีความเอาว่าผู้ว่าเนี่ย

คือหนึ่งเนี่ย ผมยังไม่ไม่ท้อไม่เหนื่อยกับงานที่สมุทรสาครนะ
บางข่าวที่ออกไปบอกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ มันหมายถึงสภาพร่างกายตัวเราเอง
แต่ตัวเลขของที่สมุทรสาครเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะสูงขึ้นยังไงเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ขอเป็นพยานยืนยันได้ว่า
ทุกวันนี้เรายังคิดแก้ไขปัญหาที่สมุทรสาครอยู่
เราก็คิดว่าเราเราเดินมาถูกทางแล้วตอนนี้
เพียงแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันยังยังสูงอยู่
แล้วเราก็จะเรียกเดี๋ยวนี้จะกำหนดปัญหา
เป้าหมายที่ท้าทายกันว่า
ไอ้ตัวเลขเนี่ยมันจะลดลงได้เมื่อไหร่
สรุปแบบนี้นะฮะจากคำตอบของผู้ว่าปู
ณวันนี้ณปัจจุบัน ยังไม่ออก ค่ะ
ยังทำงานในการสู้โควิดของสมุทรสาครต่อ
แต่ถ้าจะมีคำสั่งจะโยกจะย้าย
หรือว่าจะไปอยู่ที่อื่นที่เหมาะสมหรืออะไรอย่างไรเนี่ย

ผู้ว่าปูบอกยังเหลืออีกตั้งหนึ่งเดือน
คุณเข้าใจไหม ก็ไม่นานนะ
คือเหมือนประมาณว่าแบ่งรับแบ่งสู้
เอาเท่าที่ผมตีความนะ
แล้วก็สิ่งที่ช่วงเวลานี้ช่วงเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนี้
คือผู้ว่าก็อยากเต็มที่อยากทำให้ดีที่สุดก่อน

ก็ต้องรอติดตามการทำงานของผู้ว่าปูต่อไป
แล้วก็ต้องดูคำสั่งโยกย้ายที่เมื่อวานนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเหมือนกัน
บอกว่าจะให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นคนพิจารณา
ทั้งหมดต้องรอประหลัดกระทรวงมหาดไทยพิจารณาออกมาด้วยนะครับ
ส่วนผู้ว่าอีกท่านหนึ่งที่ตอนนี้โอ้โหกำลังใจล้นหลามเหมือนกัน
คือผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีนะฮะ
เพราะว่าผู้ว่าทำหนังสือขอวัคซีนเพื่อนำมาจัดสรรให้กับชาวลบบุรี
ทำหนังสือส่งหน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานกลางหกฉบับไปแล้วนะครับ
โดยผู้ว่าจังหวัดลบบุรีคือผู้ว่านิวัฒน์รุ่งสา
ครก็เปิดเผยกับสื่อวันนี้นะฮะ
ว่าเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องชาวลบบุรีดี
แม้ว่าผมเองก็ทำหนังสือไปถึงหกฉบับ
แต่ก็ไม่สามารถหาวัคซีนมาฉีดให้กับชาวลบบุรีได้อย่างเร่งด่วนนะครับ
ล่าสุดนะคือวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ทำหนังสือด่วนไปเลยถึงอธิบดีกรมควบคุมโรคไปแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ
ผู้ว่าลบบุรีบอกเพิ่มเติมอีกบอกว่าไม่ย่อท้อนะ
จะปรึกษาหาบรือกันอีกครั้งกับผู้ที่เกี่ยวข้องในจังหวัด
เพื่อจะขอวัคซีนเพิ่มมาให้ได้
เอามาฉีดให้กับประชาชนให้ได้นะครับ